ไปฟังทัศนะนะครับจากเกจิสองคนที่วันนี้เราเลือกมานะครับ
ติดตามกันนั่นก็คืออาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวินนะครับ
แล้วก็นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงมองเกมพรุ่งนี้ระหว่างไทยกับสิงคโปร์อย่างไรครับ
ดูภาพบรรยากาศนะครับย้อนไปยุคที่อาจารย์หลังชาลิผลชีวิตนั้นได้คุมนะครับ
เป็นภาพปัญหาที่ติดตาแฟนบอลไทยนะครับ
เล่นกันสองนัดในรอบชิงนะครับไทยกับสิงคโปร์ในปี สองพันเจ็ด เกมแรก

ให้ลูกนี้ สามารถเล่นต่อได้นะครับก่อนที่จะ
เป็นทาง ฟาฮารุดินนะครับยิงเข้าไป
หนึ่งต่อสองนะครับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันครับเพราะว่ากลับมาเราก็

นะครับแต่สุดท้ายโดนตีเสมอทำให้ไม่ได้แชมป์นะครับ
ซึ่งสุดท้ายผู้ตัดสินในเกมนั้นจากมาเลเซีย
ก็ถูกสั่งห้ามทำหน้าที่ตลอดชีวิต

โดยสถานการณ์ตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้หรอกว่า
นิเวศเนี่ยเจตนาทำฟาวไอ้นอลำชาหรือเปล่านะครับ
แต่พอเรามาดูเทปเนี่ย พวกเราอยู่ที่บนอัศจรรย์ก็มีส่วนหนึ่ง
แล้วก็ดูเทปกันเนี่ย เขา replay แล้ว replay อีกไม่โดนเลย
แล้วก็ท่านผู้จัดการทีมพี่หอยพี่ธวัชชัยสัจกุล
ก็ขึ้นไปดูเทปอีกแล้วก็ลงมาก็เลย
แล้วตอนนั้นเนี่ยเด็กของเราเนี่ยก็คือมีอารมณ์
กำลังจะเข้าไปทำร้ายผู้ตัดสิน
เราก็เรียก เด็กเราเนี่ยกลับมาผมเนี่ยตะโกนเรียกเลยทุกคนก็ถอยกลับมา
ทางสิงคโปร์ก็นึกว่าผมเนี่ย เหมือนกับทีมงาน

แล้วก็เป็นการทำให้เด็กเนี่ย สาสามารถที่จะคุมสติได้
นอกจากนั้นนะครับอาจารย์ชาวิทย์ก็ยังมองว่า
ทีมไทยในชุดปัจจุบันมีศักยภาพทีมที่ดีกว่าสิงคโปร์
ทั้งตัวผู้เล่นแล้วก็ระบบหลีกในประเทศ
จุดที่ต้องแก้ไขก็คือการป้องกันการเปิดจากด้านข้าง
ที่ทำให้เสียทั้งสองประตูในเกมแรก
ที่เกมลุกของไทยก็ควรมีความหลากหลาย

โดยไม่เน้นการเข้าทำสวยงามในเขตสิบแปดหลายอย่างเดียว
ก็น่าทำให้สามารถคว้าชัยชนะได้
ขณะที่พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็มีโอกาส
ได้เห็นฟอร์มการเล่นของทีมอื่นในอาเซียนก็มองว่า
แต่ละทีมนั้นฝีเท้าใกล้เคียงกัน
แล้วก็มองว่าทุกทีมนั้นต่างต้องการจะล้มทีมชาติไทยให้ได้
ดังนั้นเป็นการบ้านของทีมโค้ชแล้วก็นักเตะ

และแสดงให้เห็นว่าไทยนั้นก้าวพ้นข้ามจาก ทีมอาเซียนไปแล้วครับ
ต้องบอกว่าเห็นได้ชัดนะครับว่า
ถึงแม้ว่าเป็นการแข่งขันในชาติอาเซียนเนี่ย
ทุกชาติพัฒนาไปไกล
เพราะฉะนั้นฝีมือฝีไม้ลายมือไม่ได้ต่างกันไม่ได้ห่างกันมากนัก

ถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นหนึ่งในอาเซียน
เราก็ต้องแข็งแกร่งหรือมีความพร้อมมากกว่านี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราคิดว่าเราจะก้าวไปสู่ระดับเอเชีย

เราจะต้องเตรียมความพร้อมให้มากกว่านี้
มันเป็นอะไรที่เราต้องยอมรับนะครับว่า
ฟุตบอลเนี่ย หรือกีฬาเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จ
เราคิดว่าเราเก่งชาติอื่นประเทศอื่น
เขาก็เก่งเหมือนกันเขาก็พร้อมเหมือนกัน

ก็หากไทยคว้าแชมป์อาเซียนคลับในครั้งนี้นะครับ

นายกสมาคมก็จะอัดฉีดเงินรางวัลให้กับทีมชุดนี้